หลังจากเมื่อวานค่ะเปิดบ้านชนะโปรลิสเทโลไปค่ะ
นัดที่ สามสิบเอ็ด นะคะบุรีรัมย์จ่าฝูงที่ต้องการ
อีก สาม คะแนนก็จะคว้าแชมป์เปิดบ้านพบกับโบริสเทโรทีมอันดับที่ สิบห้า ที่กำลังหนีการตกชั้น
เกมดำเนินไปได้สิบนาทีนะคะ บุรีรัมย์ก็ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะ
จากการยิงของเดียโก้หลุยซานโต
แต่หลบนนม่วงงามแล้วก็ยิงเข้าไปนะคะ
บุรีรัมย์นำหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็จบสกอร์จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ค่ะ
ครึ่งหลังนาทีที่เจ็ดสิบสี่นะคะ กรกฎวิริยะอุดมสิริค่ะ
ก็ตามซ้ำลูกนี้นะคะเป็นประตูที่สองให้กับบุรีรัมย์
และก็จบเกมค่ะบุรีรัมย์ชนะไปสองประตูต่อศูนย์นะคะ
สามารถชนะได้อีกสี่นัดที่เหลือก็ไม่สามารถแย่งแชมป์จากบุรีรัมย์ได้ค่ะ
ณตอนนี้ก็เลยทำให้บุรีรัมย์ได้แชมป์ไทยลีกสมัยที่หกแน่นอนแล้วนะคะ
แล้วก็จะรับถ้วยในเกมหน้าที่จะเปิดบ้านต้อนรับพัทยาวันที่ ยี่สิบเก้า
ส่วนอีกคู่ค่ะสุพรรณบุรีบุกไปเยือนการท่าเรือนะคะ
สินทวีชัยหทัยรัตนกุลอดีตผู้รักษาประตูทีมชาติไทยก็ช่วยเซฟลูกอันตรายได้หลายครั้งในครึ่งแรก
ก่อนที่จะมาได้สองประตูในครึ่งหลังค่ะ
จากเคลตันซิวานาทีที่ห้าสิบสองและชนานันท์ป้อมบุปผานาทีที่หกสิบสองนะคะ
ก็บุกมาชนะ สอง ประตูต่อศูนย์ค่ะ เก็บเพิ่มเป็น สี่สิบ คะแนนขึ้นมาอยู่อันดับที่ เก้า
ห่างจากโซนตกชั้น สี่ คะแนนด้วยกันนะคะ
ซึ่งหลังจบเกมค่ะสินทวีชัยก็ได้รับข่าวดีนะคะ
เมื่อภรรยาให้กำเนิดทายาทคนแรกเป็นลูกสาวค่ะ
ชื่อว่าน้องนวานะคะสลาดอนศรีวัฒน์หทัยรัตนกุล
ซึ่งสินทวีชัยก็มีคิวที่จะลงสนามในนัดอำลาทีมชาติ
ซึ่งไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด สิบสี่ ตุลาคมนี้ด้วยค่ะ

พัทยากับราชบุรีก็เสมอกันสองประตูต่อสองค่ะ
ชัยนาทอนบิลนะคะชนะเมืองทองยูไนเต็ดไปสองประตูต่อ
และนครราชศรีมาเสมอกับพีทีประจวบ สาม ประตูต่อ สาม ค่ะ

เกมนี้เจ้าถิ่นขึ้นนำก่อนสองลูกนะคะ
ได้ประตูจากธีดานายาเขียวนาทีที่ ยี่สิบเก้า
แล้วก็ไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสองจากอนุกูลมินิ
ส่วนการท่าเรือนะคะแพ้เป็นเกมแรกของฤดูกาลนะ
ส่วนผลการแข่งขันอีกสองคู่เมื่อวานนี้
มเกษมบัณฑิตค่ะก็ชนะสิงห์สมุทรสาครไปสามประตูต่อสอง